อะไรมาก็ได้แต่อย่าพกผัวมาเลย
เราไม่ได้กล่าวนะคะแต่ว่าพี่ยุ้ยญาติเยอะแกเป็นคนกล่าว
แกร้องเอาไว้ในเพลงใหม่ของแกนะคะ
แต่ไม่ให้ตามได้ไงไม่ให้สามีตามได้ไง
ตอนนี้พี่ยุ้ยหุ่นนี่แบบสับเลยนะ

เต็มเหนียวไปเลยพี่ อัดเต็มที่ไปเลยเธอ
ก่อนหน้านี้พี่ยุ้ยญาติเยอะเอ็นจอยกับชีวิต
กินแบบแฮปปี้ไปนิดจนเอวขยายไปถึงสี่สิบนิ้ว
คุณพระดีนะรู้ตัวทันเลี้ยวหักศอก
หันมาดูแลตัวเองจากเอวสี่สิบลดไปเลยสิบนิ้ว
เหลือสามสิบนิ้วโอ้ยมึนตัวเลข
สวยเสียแบบนิวยุ้ยตุ้ยหนุ้ยไม่มีแล้วจ้า
โพสต์โพสต์โพสต์เป็นไงคะนิวยุ้ย
หุ่นสับสับเสียเสียเปี๊ยะตึง

คอมเมนต์แฟนบอกสวยขึ้น
สามีตามมานั่งเฝ้าถึงที่ทำงาน
ดูสิเม้มปากไม่แน่ใจว่ามันเขี้ยว
อุ๊ยสวยจนโกรธแล้วนะ

มันน่ารักเป็นหมั่นเขี้ยว

นิวยุ้ยญาติเยอะกูหุ่นก็สับไปเลยสิคะคุณพี่
เราจะลดให้ได้สักนิ้วเนี่ยมันยากนี่ลดไปสิบนิ้ว

เอาว่าตัดแบบไขมงไขมันออกไปเรียบร้อย